คนไทยโคราชเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชในพื้นที่แอ่งโคราชทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
โดยมีเอกลักษณ์ทางภาษาพูดที่มีเสียงออกเนอ และจากรูปแบบการพูดที่มักจะมีถ้อยคำที่ลงท้ายประโยคของชาวไทยโคราชว่า เดิ้ง เบิง หรือดา
เช่น ไปเดิ้ง ไปเบิ้ง ไปดา เป็นคำที่มีความหมายว่าไปด้วย
จึงได้รับการเรียกขานจากคนพื้นที่อื่นๆว่าเป็นไทเดิ้ง ไทเบิ้ง หรือไทดา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน